การซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่ หนึ่ง สอง และ สาม
สำหรับพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เป็นการฝึกซ้อมที่ใช้เวลากว่า สาม ชั่วโมง
เพื่อความพร้อมเพลียงและความถูกต้องตามโบราณราชประเพณี
ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่เปิดโอกาสให้สื่อมวลชน
ได้เข้าบันทึกภาพการฉุดชักราชรสปืนใหญ่
ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่๓
โดยทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์
ที่มีความเข้มแข็งและพร้อมเพลียงเป็นอย่างยิ่งครับ
เมื่อวานนี้เวลาเก้านาฬิกาที่ลานหน้ากรมฐานราบที่ สิบเอ็ด
รักษาพระองค์เขตบางเขนกองทัพภาคที่หนึ่ง
นำโดยพลตรีนัทธวัฒน์อัคคณิบุตร
ที่ปรึกษาอนุกรรมการจัดริ้วขบวน
ในพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

ในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่หนึ่ง
และ สาม กว่า ยี่สิบ หน่วยงาน

ทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์

โดยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศ
ดุริยางทหารบกทหารเรือตำรวจม้า
นักเรียนโรงเรียนวัชิราวุฒิเป็นต้น

ตามลำดับขั้นตอนในหมายกำหนดการจริง
ของพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ

เช่นเครื่องสูงกลองชนะ
หรับราชรสราชยานใช้พระยานมาศสามลำคาญจำลอง รถบรรทุกทหารขนาด สี่ และ สิบ ตัน ทดแทนราชรถพระนำ และพระมหาพิชัยราชรถ ราชรถปืนใหญ่องค์ซ้อม
การฝึกครั้งนี้ใช้เวลากว่า สาม ชั่วโมงครับ
โดยผลการซ้อมมีความพร้อมเพลียง
และถูกต้องดีเป็นไปตามราชประเพณี
โดยเฉพาะในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่๓
ที่มีการเปิดให้สื่อมวลชนทุกแขนง
ได้เข้าบันทึกภาพการฉุดชักราชรสปืนใหญ่

ที่มีความเข้มแข็งและพร้อมเพลียงเป็นอย่างยิ่งครับ